เดี๋ยวเราจะไปที่สอนอทุ่งสองห้อง
เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่เคลื่อนไหวที่ถนนดินสอเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ถูกเจ้าหน้าที่จับมารวมกันไว้ที่สอนอทุ่งสองห้องตอนนี้ ยี่สิบห้า คน
นะครับทั้งแก่นำแล้วก็ผู้ชุมนุมตอนนี้มาเรียกร้องให้ปล่อยตัวพวกเขา
ติดตามการรายงานสดจากคุณจิรายุทธ์บุญชูนะครับ
รายงานสดมาจากสอนอทุ่งสองห้องเชิญครับ ค่ะ ครับคุณผู้ชมครับ
ตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกานะครับที่กลุ่มผู้ชุมนุมราษฎรหยุดเอเปก สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ได้เคลื่อนตัวจากลานคนเมืองกรุงเทพมหานครมารวมตัวกันที่ด้านหน้าสอนอทุ่งสองห้อง
ตามภาพด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ
โดยวันนี้นะครับกลุ่มผู้ชุมนุมได้มามีการรวมตัวกันเพื่อร่วมกันกดดันให้ทางเจ้าที่ตำรวจได้มีการปล่อยตัว
ผู้ชุมนุมที่ถูกจับกลุ่มไปทั้งหมดยี่สิบห้าคนโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ
ซึ่งการมาปักหลักกดดันในวันนี้ทางผู้ชุมนุมยืนยันว่าหากภายในวันนี้นะครับไม่ได้มีการจะ
หากภายในวันนี้นะครับไม่มีการปล่อยตัวผู้ชุมนุมทั้ง ยี่สิบห้า คนนะครับ
ก็จะปักหลักค้างคืนกันจนกว่าจะมีการปล่อยตัวกันต่อไปครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศสดตรงบริเวณด้านหน้าสอนอทุ่งสองห้องนะครับ
ที่มีสายฝนโปรยปลายลงมากันอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยกลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการเดินทางมาปักหลักกัน
ตั้งแต่เวลาประมาณสิบห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามโมงนั่นเองนะครับ
ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ได้มีการปักหลัก
โดยได้มีการเรียกร้องทั้งหมดสามข้อหลักนะครับ

แจ้งข่าวบอกข้อมูลที่ชัดเจนว่าขณะนี้

และมีผู้บาดเจ็บทั้งหมดกี่คนนะครับ
ข้อสองนะครับขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ

หาวิธีการในการรับผิดชอบต่อการสลายการชุมนุมที่รุนแรงนะครับ
แล้วก็ข้อที่สามนะครับที่เป็นสาเหตุให้มารวมตัวกันที่หน้าสอนอทุ่งสองห้อง
ก็คือต้องการให้เจ้าหน้าที่นะครับ
ปล่อยตัวกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกจับกลุ่มทุกคน

กลุ่มผู้ชุมนุมที่ทำกิจกรรมอยู่ทาง ด้านหน้าประตูเข้าออกนะครับ
บริเวณด้านในนะครับจะเห็นว่ามีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ถือโล่ มายืนประจำการที่ด้านหน้าทางเข้านะครับ
เพื่อกันไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปยังในสอนอทุ่งสองห้องนะครับ
ซึ่งกลุ่มซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการสลับสับเปลี่ยนกำลังกันทุกชั่วโมงนะครับ
เพื่อทำการ กันพื้นที่เอาไว้นะครับ
เพราะว่าพื้นที่ที่สอนอทุ่งสองห้องเป็นพื้นที่ควบคุมนะครับ

ก็ได้มีการทยอยเดินทางเข้ามาเรื่อยนะครับ
โดยเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันที่หน้าสอนอทุ่งสองห้อง
ซึ่งทางกลุ่มผู้ชมนุมนะครับได้ยืนยันว่า

หากวันนี้นะครับตำรวจไม่ได้ปล่อยตัวผู้ชุมนุมทั้งยี่สิบห้าคน

ก็จะทำการปักหลักกันจนถึง ค้างคืนกันต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมครับบรรยากาศที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมก็คือ
มีกลุ่มมีผู้ชุมนุมนะครับที่เป็นแกนนำนะครับ
สลับสับเปลี่ยนกันเข้ามาปราศัยกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งเนื้อหาหลักในการปราศัยในวันนี้ก็คือการกดดันให้ตำรวจ
ให้มีการปล่อยตัวผู้ชุมนุมที่ถูกจับกลุ่มทั้งยี่สิบห้าคนนะครับ
พร้อมยืนยันว่าหากภายในวันนี้นะครับไม่ได้มีการปล่อยตัว
ก็จะปักหลักค้างคืนกันต่อไปครับ
อันนี้ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ

รายงานสดจากสอนอทุ่งสองห้องครับ

เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องจับตามองในเย็นวันนี้ครับ